ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐประจำ

ที่บอกว่าโชคดีนี่ไม่ได้โชคดีแค่

นี่ไม่เอานะเท่านี้น้อยไปนะคะ

คว้ารางวัลหกล้านบาทบอกว่าได้เลขเด็ด
มาจากอายุของคุณพ่อและก็คุณแม่ของเพื่อน
ที่เสียชีวิตลงพร้อมกันเลย
คืออายุ แปดสิบเอ็ด ก็เลยไปตีเป็น หนึ่งแปด
ซื้อแต่สองตัวท้ายปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ไปดูบรรยากาศการร่วมแสดงความยินดีกับครูน้อยกันนะฮะ
ซึ่งเพื่อนบ้านเองก็ได้มาพูดคุยมาร่วมแสดงความยินดี
กับคุณประสิทธิ์พยมคุณพี่วัยหกสิบเอ็ดปี
หรือว่าชาวพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
รู้จักในนามครูน้อยไทยรัฐ
ครูน้อยไทยรัฐทำไมไม่กระซิบบอก
คุณสุภาษาราและคุณสืบสกุลไทยรัฐบ้างละฮะ
ครูน้อยไทยรัฐนี่ได้อะไรเด็ดมาจากครูนบไทยรัฐหรือเปล่า

แล้วก็ครูน้อยนอกจากเป็นผู้สิทธิ์พิเศษของไทยรัฐแล้วนะครับ
ผ่านชีวิตการเป็นข้าราชการครูมา ยี่สิบเจ็ด ปี

ก็เป็นประธานสภาเทศบาลตำบลพรานกระต่ายด้วย
ครูน้อยไทยรัฐมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส

สลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข

ตัวเองเป็นคนหนึ่งที่ชอบเสี่ยงโชค
ด้วยการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นประจำ
ปัจจุบันมีราคาถูกลงจึงซื้องวดละหลายใบ
งวดนี้ก็ซื้อเข้าไปยี่สิบใบคุณ
จากแม่ค้าขายบริเวณหน้าสำนักงานสาธารณสุข

ช่วงมีการออกรางวัลกำลังจัดรายการวิทยุ

ครูน้อยบอกโอ้ดีใจมากฟังเสียงครูน้อยกัน
ไหม ครับ ค่ะ
ดีไปเผาศพ พักพวกกัน
ไม่ใช่แม่แม่ คือแม่เขาเสียก่อน
แม่เสียวันหนึ่งแล้วก็รุ่งขึ้นอีกวันพ่อเสีย
พ่อแม่เสียพร้อมกันเลยก็เผาพร้อมกัน
ทีนี้พ่อแม่เขาน่ะอายุแปดสิบเอ็ดปี
ไปเผาที่ เมนวัดคลองตะเคียนตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองกำแพงอำเภอเมืองสุโขทัย
ทีนี้ผมก็ตอนแรกก็ไม่ไม่ได้สนใจอะไร
พอดี ศพสองศพเผาพร้อมกันเขาก็เคลื่อนศพมา
โดยใช้รถลูกชายซึ่งมีทะเบียนอีกคันหน้ามันลงว่าหนึ่งแปด
ท้ายอะนะที่คันหลังที่บรรทุกเอ่อไม่
ไม่ทราบว่าพ่อหรือแม่นะไอ้คันหลังเนี่ยมันแปด
มันก็เอ๊ะน่าแปลกเนอะอายุก็เท่ากัน
แล้วก็รถที่บรรทุกพ่อแม่ก็ยังแปดหนึ่งก็หนึ่งแปด
ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากก็กลับมาบ้าน
ก็เคยแม่ค้าคนนี้แม่คุณเจริญศรีทนตะคู่เนี่ย
ก็เคยซื้อกันเป็นประจำอยู่นะครับ
ผมก็ซื้อเขาทีละห้าใบสิบใบเป็นประจำ
ก็เลยมาสั่งเขาบอกว่ามีแปดหนึ่งหนึ่งแปดไหม
ถ้ามีผมเอาหมดเลยเขาก็หาให้ได้อย่างละสิบใบนะครับ
โดยไม่ใช่เป็นเลขคู่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเลขซ้ำกันนะ
ก็เขาก็เพิ่งมาส่งวันนี้
ส่งวันนี้ก็ส่งให้กับแฟนผมเนี่ยแหละ
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าว่าถูกลอตเตอรี่หรือเปล่าไปจัดรายการวิทยุอยู่
แปลกใจว่าวันนี้มีคนโทรศัพท์เข้ามาในมือถือเยอะเหลือเกิน
แต่เราจัดรายการวิทยุเราเราไม่สามารถจะรับ มือถือได้นะ
ก็ก็สักพักหนึ่งน้องสาวไปที่สถานีบอกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง

ก็ทิ้งสถานีออกมาบ้านก็มาดูปรากฏว่ามาที่บ้าน
พวกแม่ค้าแม่ขายญาติพี่น้องมาเต็มบ้านเลย

ไม่บอกลอต
รี่อยู่ที่ภรรยาให้ภรรยาตรวจนะฮะ
ก็โทรไปบอกครูน้อยบอกไม่ว่างรับสายแต่พอกลับบ้านโอ้โห
ชาวบ้านมาเต็มบ้านเลยมาร่วมแสดงความยินดี
นะฮะก็ครูน้อยบอกแบบนี้ครับบอกว่า
เงินที่ได้จะนำไปใช้หนี้สหกรณ์ครูและทกศรวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท
และเคยตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
แบ่งเงินทำบุญตามวัดต่างในเขตอำเภอพรานกระต่าย

ส่วนที่เหลือจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของหลานสี่คน
แล้วก็ยืนยันครับว่าจะไม่เลิกเป็นนักข่าวไทยรัฐนะครับ

และอยู่กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมา ยี่สิบ ปีแล้ว

และท้ายที่สุดครูน้อยก็ได้ขึ้นหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐ

หลังจากที่ไปทำข่าวคนอื่นมาหลายครั้งแล้วนะคะ
ยินดี ด้วย ครับ ยินดีด้วย ครูน้อย
โชคดีจริงนะฮะ ครูน้อยไทยรัฐนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะเป็นคนโชคดีเหมือนกันเมื่อวานนี้นะคะ

เป็นสาวใหญ่อายุห้าสิบหกปีนะคะอยู่ที่หมู่สิบห้าบ้านหินกองตำบลน้ำพอง
กลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน
รับรางวัลไปหกล้านบาทนะคะ
สาวใหญ่ผู้นี้สุดแสนโชคดี
เป็นพนักงานฝ่ายยานยนต์บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัดมหาชน
ตนเองนั้นเป็นคนใจบุญสุนทานชอบทำบุญอยู่เสมอ
น่าจะเป็นผลบุญทำให้ถูกรางวัลครั้งนี้นะคะ
ซึ่งเงินรางวัลที่ได้ค่ะจะนำไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็เก็บไว้ใช้ในครอบครัวด้วย
ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับอาจไม่เปิดเผยชื่อ

เพราะว่าแต่เราก็รู้ว่าท่านเป็นผู้โชคดี
เราแสดงความยินดีด้วยทุกๆ คนเมื่อวานนี้นะคะ รางวัล ใช่ครับอ่าส่ง